ตัวเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็นสารละลายเป็นตัวทำละลาย
พูดง่ายก็คือของแข็งสารพวกนี้เป็นแก๊สน้ำตา
ตัวเนี่ยเป็นแก๊สน้ำตาเป็นผง
พอเป็นผงเนี่ยถ้าอยู่ในปืนเนี่ยมันยิงตู้มแล้วก็ระเบิดเป็นอาโลซอล
นะฮะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็จะแตกตื่นใช่ไหมครับ

ตัวที่หนึ่งนี่เป็นตัวทำละลายอินทรีย์

สี่ตัวนี้เป็นสารกลุ่มคลอโรไนไตร

สารหมายเลขสี่เนี่ยเยอะมาก

เป็นสารเคมีที่ใช้ในสงครามเคมี

แต่ว่าใช้ในการปราบจราจนได้

เราเห็นว่าเขาฉีดน้ำก่อน รถคันเดิมเลยฉีดน้ำแล้วก็ครั้งที่สองก็ฉีดน้ำที่มีแก๊สน้ำตานะครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาถังที่เขาผสมหัวเชื้อเนี่ย
ก็คือมีสารห้าตัวอยู่ในถังเนี่ยเทใส่เข้าไป
แต่ทีนี้น้ำมันถูกฉีดออกไปก่อน

คืออาจารย์จะบอกว่านี่อาจจะไม่ใช่อัตราส่วนที่ที่ตั้งใจตั้งแต่แรก ใช่ฮะ
ความจริงความจริงเขามีอัตราส่วนเขาอยู่แล้ว
ถังต่อน้ำเต็มถังแต่ว่ามาฉีดน้ำก่อนแล้วก็ไม่ได้เติม
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องหลังจากนั้นก็เติมสารลงไปนะครับ
เดี๋ยวทีนี้หัวเชื้อที่เติมมาเนี่ยแทนที่จะมีตัวเดียวก็ใส่มาสี่ตัว
สี่ตัวนี่คือแก๊สน้ำตาทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็นสารที่เป็นที่มีฤทธิ์เป็นแก๊สน้ำตาเนี่ย
ที่อยู่ในมาตรฐานสากลแต่เราต้องอธิบายคำว่าแก๊สน้ำตาก่อนนะ
แก๊สน้ำตาเนี่ยความจริงมันเป็นผงมันคือแป้ง นะฮะแต่ว่ามันฟุ้งมันก็เลยกลายเป็นแก๊ส
เข้าใจไหมฮะแต่เขาเอาผงเนี่ยมาใส่ในน้ำ โอเคนะฮะมันก็เลยมีสี่ตัวนี้อยู่ในน้ำ ค่ะ
พร้อมกับตัวหัวเชื้ออีกตัวหนึ่งเราก็เลยเจอห้าตัวหลัก
คือแทรกอาจารย์ออนนิดเดียวค่ะคืออาจารย์อาจารย์อาจจะคุ้นแล้วแหละแต่ว่าอย่างคนที่ไม่ได้เรียนมาอย่างนี้ฉันก็จะแบบ
อะไรวะแก๊สมันจะมาผสมอะไรกับน้ำตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วตั้งแต่ ปทุมวัน แล้วใช่ไหม อืมอืมอืมใช่ฮะ
ว่าตกลงมีแก๊สน้ำตาไหมแล้วก็ที่เถียงกันว่าไม่ได้มีแก๊สน้ำตา
คือคำว่าแก๊สน้ำตาเป็น สารที่เขาใช้ในระเบิดแก๊สน้ำตา
แต่เขาเอาสารนี้มาละลายในน้ำถ้าอย่างนี้อธิบายถูกต้อง
พวกนี้มันจะเป็นผงเพราะฉะนั้นถ้าตักเป็นผงมาเดี๋ยวก็ฟุ้งเดี๋ยวตำรวจก็โดนใช่ไหมฮะ
เขาก็เลยเอามาละลายเป็นหัวน้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อมเพื่อมาเทใส่ถังน้ำอีกรอบหนึ่ง
แต่น้ำมันใช้ไปแล้วมันเลยลดลงพอลดลงความข้นก็เลยสูง
ทีนี้ที่ที่คุณคริสเก็บมาเนี่ยนะคะตัวที่มีสีเนี่ยตัวสีไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหม
อาจารย์ที่บอกว่าเก็บได้หกสิบกว่าตัวใช่ไหมคะ
แต่ตัวเด่นเนี่ยก็คือห้าตัวก็คือตัวที่เขาใส่นั่นแหละ
เวลาที่บอกว่าเด่นคือแปลว่าปริมาณมันเยอะกว่า คน อันอื่นใช่ไหมอาจารย์เยอะ มากครับเยอะมากครับ
อะไรมันแรงมันเยอะ แรงครับก็คือมีหกสิบสามส่วนในร้อย ก็คือความข้นสูงมาก นะฮะ อ๋อ อ่าคุณสงสัยอะไรคะ แล้วแล้วไอ้อีกสามสิบ สามสิบกว่าส่วนนั้นคือคือน้ำเปล่า ก็ก็เป็นตัวอื่นกับตัวทำละลายแล้วก็มีน้ำอยู่
เดี๋ยวแต่ที่อาจารย์ออสบอกมาว่ามีห้าตัวเนี่ยนะคะห้าตัวเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าตัวทำละลายมีตัวเดียว
เพราะฉะนั้นเหลือสี่นี่แหละที่อาจารย์บอกอันนี้แหละ ที่จะเป็นตัวทำให้แสบร้อนใช่ฮะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะทำให้น้ำหูน้ำตาไหลอัตโนมัติปวดแสบปวดร้อนนะครับแล้วก็ทำให้หายใจลำบาก
แต่ว่ายังไม่มีรายงานทางวิทยาศาสตร์ว่าทำให้ถึงตายนะครับถึงแม้ว่าเหตุจลาจลที่อียิปต์เมื่อปีห้าสี่เนี่ยมีคนเสียชีวิตจากแก๊สน้ำตาสิบราย
แต่ทีนี้ ถ้าจะตั้งคำถามอาจจะตั้งคำถามได้เรื่องของสัดส่วนความมากน้อยใช่ไหมคะ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์ออสบอกคือว่าเป็นไปได้ที่เอางี้เดี๋ยวสรุปเองก็ได้
เดี๋ยวจะกลายเป็นอาจารย์ออสพูดคืออาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ความเข้มข้นมากขนาดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าปริมาณน้ำมันลดลงมา
เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราโมโหแล้วเราใส่น้ำปลาแบบไม่ยั้งเลย
มันก็เค็มใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ก็เทใส่เทใส่มันมีหนึ่งถัง
อันนี้สันนิษฐานนะใส่มากไปไหมหรือน้ำที่อยู่มันน้อยไปไหม
พอใส่มากไปเนี่ยสารตัวนี้ไม่ทำให้คนตายก็จริง
แต่ว่ามันปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้น อ่า
เดี๋ยวนะคะคือฉันเอาอย่างนี้นะคะคือที่คุณเห็นตัวอย่างที่ไหล่คุณอ้วนเนี่ย
อาการที่เกิดขึ้นนะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราจะสรุปว่า
ตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ต้องฟังตำรวจด้วย
แต่แต่อย่างที่อาจารย์ออสบอกว่าคือจริงๆถ้าสันนิษฐานเป็นไปได้ที่ปริมาณน้ำมันลดลงมา